ท่านผู้ชมครับเราไปสอบถามมาให้แล้วนะฮะ
ไปถามถึงภูมิกับสนพระขนงหลังจากที่เกิดคลิปคลิปนี้
คลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้
บอกว่าโอ้โหตำรวจจราจรสอนอพระขนงเนี่ย
อะไรจะโหดขนาดนั้น ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจร ค่ะ
จักรยานยนต์จะเรียกให้หยุดเนี่ยเอาแบบนี้เลยฮะ
กระชากคอเสื้อเลย ให้รถล้มเลย เพื่อจะหยุดรถ ค่ะ

เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยอ้าวดูเอาครับ
พฤติกรรมของตำรวจนะครับ ดูเอาดูเอาแชร์ไปครับ
แชร์ไปแชร์ไป แชร์ไป
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยอีกแล้วครับคันที่สอง จัดไป
อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยมันเกินไปมันเกินไป
มันเกินไปตามเขาก็ได้นี่ ไม่น่าจะผลักเขาขนาดนี้
ลุงลุงไม่เอาคลิปกับผมนะลุง ปวดไปหาหมออย่าลุก
ผมไม่รู้จักกฎหมายครับแต่ผมถ่ายเอาแบบนี้แหละครับ
อยากได้มาเอาคลิปกับผม แชร์ไปครับคนละหนึ่งแชร์ครับ
หนึ่งหกสิบคนดูครับหกสิบคนดูแชร์ไปคนละหนึ่งแชร์ครับ
คำถามที่ตามมาแน่นอนสำหรับคนที่เห็นคลิป
ก็คือมันเกินไปหรือเปล่า จะเรียกตรวจจับรถจักรยานยนต์
ต้องกระชากคอให้เขาล้มแล้วก็จับแบบนี้เลยเหรอนี่นะฮะ
แต่เราถามตำรวจมาให้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ฟังทางนี้ก่อนนะ เป็นช่างตัดผมคนหนึ่งนะฮะ
เขาไลฟ์เลยนะครับช่วงที่ตำรวจจราจรเนี่ยมาตั้งด่านนะ
เพื่อจะตรวจจับรถจักรยานยนต์เป็นสอนอพระขนงนะฮะ
อ่าจุดที่เขาจอดตั้งด่านอยู่เนี่ยอ่าเป็นลักษณะการจอดแล้วก็รอจับนะฮะ
ไม่รู้ว่าด่านแบบไหนอะไรยังไงด้วยนะอยู่ที่หน้าปากซอยอ่อนนุษย์สี่สิบสาม
คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยบอกว่าเขากับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
เห็นว่าวิธีการจับกลุ่มของตำรวจเนี่ยมันโหดไปหน่อย ใช้วิธีกระชากคอเสื้อ
คนขี่จักรยานยนต์จนรถเขาล้มอ่าอย่างสองคันในคลิปเนี้ย
คันแรกเกือบถูกรถเมทับค่ะนะอีกคันนึงนะฮะก็บาดเจ็บนะ
ต้องไปนั่งอยู่ตรงเกาะกลางถนนพักใหญ่กว่าจะลุกยืนขึ้นมาได้
วันนี้ชายเจ้าของโพสต์นะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าวันนั้นเขาตัดสินใจไลฟ์สดนะ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะประจานการทำงานของตำรวจ แล้วก็ไม่ได้ต่อต้านการตั้งด่าน
กวดขันวินัยจราจรของตำรวจด้วยแต่อยากให้วิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่
มีความปลอดภัยมากกว่านี้ เขาก็ทำงานอยู่แถวนี้นี่แหละ
ตัวเขาเนี่ยเห็นแบบนี้ประจำก็เลยคิดว่ามันเป็นการกระทำที่อันตรายมาก
อยากฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วยมาดูแลหน่อย
กระชากกระชากทั้งสองคันเลยครับ แล้วมีบ่อยตรงนี้กระชากบ่อยครับ
มันอันตรายและเกินกว่าเหตุครับไอ้ด่านไม่เท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าทำแบบนี้มันทำไม่ได้หรอกครับเผื่อเขาตายหรือเสียชีวิตมา
คนจะเอาอะไรมาชดใช้เขาได้อันตรายมากตรงนี้ครับ
เป็นตีนสะพานนะครับ น่ากลัวมากเวลารถขยงขยะ
วิ่งลงมาเร็วเบรกไม่ทันเผื่อเบรกแตกก็ ตายหมดครับ ที่ยืนดูทุกวันครับ คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่าปกติพื้นที่แถวนี้เนี่ยตำรวจก็จะมาตั้งด่านอยู่เป็นประจำนะฮะอ่าก็สักประมาณเดือนละสองครั้งเวลา
ตั้งด่านก็จะเป็นด่านขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจนนะเห็นด่านมีป้งมีป้ายถูกต้องหมด เมื่อคืนก็เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากซอย
เห็นด่านที่หน้าซอยก็จะขี่รถหนีด่านนะครับ
แล้วพวกที่หนีด่านเนี่ยก็ตำรวจเขาจะรู้แก้ว
ว่าจะไปทะลุทางไหนเขาก็จะไปดักอยู่
ก็จะมาดักก็เกิดตามคลิปนั่นแหละนะ
ส่วนตัวของชาวบ้านคนนี้นะที่เราได้คุยด้วยนะ
เขาบอกว่าถ้าจักรยานยนต์ที่หนีด่านเนี่ย
คือถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดไม่มีพิรุธเนี่ย
คุณจะหนีทำไม ถ้าเขาตั้งด่านมา มอเตอร์ไซค์เขาจะเรียกหมดนะที่เขาสังเกตเขาเรียกหมด หนึ่งถ้ามีมีหมวกที่มีนะเขาจะเรียกเลยถ้ามีหมวกมีธรรมดามีคนซ้อนเขามองมองดูเขาก็ผ่านส่วนมากที่สังเกตเห็นเป็นอย่างนั้นนะเฉพาะตรงนี้นะ แต่ตรงนี้ที่มาดักที่รถตรงนี้
ทีนี้ฟังทางตำรวจก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปถามพันธมตเอกเกียรติศักดิ์บุญภูลนะฮะ
ท่านเป็นภูมิกับการสอนอพระขนงนะครับ
ว่าเออเนี่ยลูกน้องของท่านเนี่ย
ตั้งด่านแล้วก็ไปกระชากคอเสื้อรถจักรยานยนต์แบบนี้นะครับ
เพื่อตรวจจับเนี่ย ท่านภูมิกับการสอนอพระขนงนะครับ
บอกว่า ในคลิปเนี่ยคือขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการตั้งด่านจราจรอยู่นะ
ชายคนที่อยู่ในคลิปพอเห็นด่านก็ขี่รถย้อนเลนเพื่อหลบหนี
แล้วหนีเข้าไปในซอยอ่อนนุษย์สี่สิบสาม
เจ้าหน้าที่ก็ไปดักรออยู่หน้าซอยนั้นเพราะรู้ว่าเดี๋ยวต้องทะลุไปตรงนั้น
นะเพราะว่ามีพิรุธในการขี่รถหลบหนี
ตำรวจรอสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็ขี่จักรยานยนต์ออกมา
ซึ่งบอกให้หยุดแล้วแต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่หยุด
ยังพยายามจะหลบหนีอีกก็เลยจำเป็นต้องเอาตัวเข้าขวาง
เพื่อป้องกันการหลบหนีแล้วก็เห็นภาพเหมือนที่อยู่ในคลิป
นะถามว่าการกระทำแบบนี้เกินกว่าเหตุไหม
ภูมิกับการสอนอพระขนงบอกว่าถ้าเกิดว่า
คนในคลิปที่ขี่จักรยานยนต์มาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
มันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น และถ้ามองในมุมกลับ
ถ้าเกิดว่าตำรวจปล่อยผู้ชายคนนี้ไป ตำรวจเองก็มีความผิดนะ
ถือว่าเห็นคนทำความผิดซึ่งหน้าแล้วละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่
ไม่จับกลุ่มอันนี้ในฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาก็มีความผิด
ก็เลยอยากให้ประชาชนมองทั้งสองด้านอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป
หลังจากเห็นคลิปคลิปเดียวอันนี้ท่านภูมิกับการสนพระขนงบอกนะครับ
แต่ว่าท่านบอกว่าเพื่อความสบายใจของประชาชนนะครับ
จากนี้ไปจะกำชับการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้คำนึงถึงความปลอดภัยในการทำงานให้มากขึ้น
ทั้งของประชาชนของผู้ถูกตรวจจับหรือว่าของตัวเจ้าหน้าที่เอง
เพราะอีกมุมหนึ่งมันก็อันตรายกับตัวเจ้าหน้าที่เองด้วยนะครับ